ท่านผู้ชมครับ เรื่องที่เราตามกันมาหลายวันเนี่ยนะฮะ
กรณีของป้าอ้อยนางดารันแพรลอยอายุห้าสิบแปดปี
เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรี ที่ขี่จักรยานยนต์ออกจากพื้นที่มหาวิทยาลัยไป ค่ะ
ที่จับภาพได้ตอนแกแลกบัตรออกใช่ไหม สามสิบมิถุนายนวันศุกร์ ค่ะ
นะฮะล่าสุดวันนี้เจอแล้วนะฮะอืม
เจอป้าอ้อยแล้วขอเรียกว่าป้าอ้อยก็แล้วกัน ค่ะ
แต่ข่าวเศร้าครับ เจอร่าง นี่ฮะถูกทิ้งเอาไว้
ข้างทางริมเชิงเขาแบบนี้นะครับ อืม
เสียชีวิตในสภาพขึ้นอืดแล้วนะฮะหลังจากที่หายไปตั้งแต่สามสิบมิถุนายน
อย่างที่ท่านตามข่าวกันมา หลายวันนะครับทุกผู้ชมครับ
ในสภาพที่ต้องบอกว่า ขึ้นอืดอยู่ในสภาพถูกสัตว์กัดแทะใบหน้า
ศีรษะนิ้วมือนิ้วเท้าด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ไปเจอตรงนี้เนี่ยนะฮะ เป็นป่าข้างทางถนนสายแม่ละมุ่น
ศรีสวัสดิ์อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เชือกเนี่ยโรยตัวลงไปเพื่อนำศพของป้าอ้อยขึ้นมา
ใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงได้นะฮะ ตอนที่โรยตัวลงไปนะครับ
ด้วยสภาพศพของป้าอ้อยที่มีลักษณะขึ้นอืดแล้วก็ถูกสัตว์กัดแทะด้วยเนี่ย
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการลำเลียงขึ้นมา
เพราะยังต้องนำมาตรวจสอบแล้วก็ชนะสูตรอย่างละเอียด
ตามขั้นตอนอีกนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็
แจ้งทางญาติของป้าอ้อยให้มาดูศพเพื่อยืนยันตัวบุคคล
นี่ตอนที่นำขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
พอญาติได้รับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่ แล้วมาตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ
คือทันทีที่เห็นร่างเนี่ย ญาติร้องไห้เลยนะฮะ
บอกว่าจำได้ จำเสื้อผ้าได้ จำรองเท้าได้
นี่คือป้าอ้อยแน่ ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะแล้ว ใช่ครับ
เพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์ทาง ยูทูบ ด้วยของไทยรัฐทีวี ถามว่าใครฆ่าป้าอ้อย
เมื่อวานนี้จำได้ไหมฮะท่านผู้ชมครับตำรวจเนี่ย

เพื่อนสนิทที่เป็นเจ้าหน้าที่ ในพื้นที่ ที่ทำงานอยู่ของป้าอ้อยเนี่ย
มาสอบปากคำนี่เอาเสื้อคลุมอยู่เนี่ย ชื่อว่าสาว อ่า ค่ะ
นางวิลาวันแสงประดับเพชรนะฮะ หลังจากที่ตำรวจเนี่ยไปแกะรอยต่างๆนะฮะ
แล้วพบว่าเออมันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการที่ป้าอ้อยเนี่ยหายตัวไป
แล้วก็ที่ป้าอ้อยเนี่ยไปดาวน์รถมาสามคัน นี่คือศุกร์สามสิบมิถุนายน
เดี๋ยวไล่ตามไทม์ไลน์ตรงนี้แล้วฮะเนี่ยฮะป้าอ้อยก็ ลางานช่วงบ่ายนะครับ
บอกหัวหน้างานว่าจะไปธุระบอกเพื่อนร่วมงานว่าจะไปหาหมอ ค่ะ
คืนบัตรอะไรเสร็จขี่จักรยานยนต์ออกไปก็หายไปเลยนะฮะ
วันเสาร์ญาติก็ไปแจ้งคนหายเอาไว้ ตำรวจไล่แกะรอยจนรู้ว่า
ป้าอ้อยนี่เขามีปัญหาเรื่อง หนี้ส่งหนี้สินอะไรอยู่นะฮะ
แล้วคนที่สนิทมากมากก็คือสาวก็เลยเรียกมาสอบ ค่ะ
เพราะมีข้อมูลว่าป้าอ้อยเนี่ยไปดาวน์รถสามคัน ครอบครัวยังไม่ทราบเลย
สามีลูกลูกยังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะแกไปดาวน์รถทำไมอืม
ไปทำงานก็ขี่จักรยานยนต์ไปตลอด นี่ฮะ พบว่าดาวรถมาเนี่ย ค่ะ
ดาวรถมาให้นางวิลาวันนะฮะ อ่าแล้วป้าอ้อยเนี่ย อืม
จะได้ค่าหัวคิวจากการดาวน์รถคันหนึ่งสองสามแสนบาท โอ้
แล้ววิลาวันเนี่ยจะเอารถไปขายที่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ค่ะ
นั่นเท่ากับว่าป้าอ้อยต้องผ่อนฟรี มันเหมือนเป็นขบวนการแบบดาวน์รถ
แล้วเอารถไปขายซึ่งไม่รู้ว่าป้าอ้อยก็จะรู้ไอ้ขบวนการอะไรตรงนี้หรือเปล่านะ
อ่าไม่รู้ว่าแกอยู่ในกระบวนการต้นจนจบไหมหรือแกโดนหลอกมาอีกทีถูกไหม
แต่แกเนี่ยไปดาวน์รถมาสามคัน ไปดาวน์มาเรียบร้อยแล้ว
มาให้วิลาวัน วิลาวันเอารถไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ไปส่งขายอะไรที่ไหนก็ไม่รู้ นี่นะฮะทีนี้พอไล่ไปไล่มาเนี่ย
วันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ พอป้าอ้อยออกจากพื้นที่มหาวิทยาลัยไป
สาวก็ขับรถมารับ โดยมีนายกอล์ฟเนี่ย ขับรถ
แล้วก็สาวนั่งไปด้วยสาวเป็นคนขับรถในกอล์ฟนั่งไปด้วย
อ่าแล้วป้าอ้อยก็นั่งรถไปกับเขา สาวบอกเอาป้าอ้อยเนี่ยอ่า
ไปส่งที่พื้นที่แถวอำเภอศรีสวัสดิ์นะฮะเพื่อไปหาในทุนคนหนึ่ง
แล้วไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหายไปเลย อ่านี่ฮะล่าสุดเนี่ย
คนที่บอกว่าป้าอ้อยเสียชีวิตแล้วแล้วศพอยู่ที่ป่าข้างทาง
ก็คือนี่แหละนางวิลาวันหรือว่าสาวค่ะ
สารภาพว่าร่วมกับกอล์ฟ กอล์ฟก็คือคนที่เอาเสื้อผ้าข้าวของ
ของป้าอ้อยเนี่ยไปเผาทิ้งที่ริมแม่น้ำอะ อ๋อที่เขาไปเจอบัตรประชาชนลอยไปติดอยู่

อันนี้รถตอนที่ขับไปนะอ่า
เดี๋ยวขอดูภาพจักรยานยนต์ของกอล์ฟเมื่อวานนี้หน่อย
ที่เราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะฮะ
ตอนที่เขาไปไล่ว่าเอ๊ะมีใครที่ขับรถขี่รถเข้าไปตรงริมแม่น้ำ

ที่แม่กับลูกเขาบอกมันมีกองไฟอะไรถูกเผาอยู่แล้ว
ก่อนที่เขาจะไปเจอบัตรประชาชนแล้วก็เอาไปโยนไว้แถวนั้น
ที่ถนนสายแม่ละมุ่นศรีสวัสดิ์อำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี
ค่ะอ่ามันก็มูลเหตุเกี่ยวกับเรื่องนี่แหละ
ปมล้างหนี้เนี่ย เงินน่ะอีกแล้วอะนะคะ
ให้เขาไปดาวน์รถมาให้ แล้วรถหายไปเลย อืม
เนี่ยมันเป็นปมตรงนี้อยู่เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
แต่ถามว่าทำไมสาวถึงสารภาพ
เมื่อวานไม่ได้สารภาพ เมื่อวานตำรวจก็เรียกมาสอบถามข้อมูลแล้วปล่อยกลับนะฮะ ค่ะ
แต่อยู่ดีเนี่ยเธอเดินกลับขึ้นโรงพักฮะ

บอกขอสารภาพว่าฆ่าป้าอ้อย
เพราะเธอบอกผีป้าอ้อยมาหลอก
นี่ระหว่างอย่างเงี้ยที่เธอเดินเดินเดินเนี่ยที่เอาคลุมเนี่ยเอาเสื้อคลุมเนี่ย

วิญญาณป้าอ้อยมาหาตลอดมาหลอกหลอนตลอด
บอกทำไมทำกับพี่แบบนี้ทำไมทำกับพี่แบบนี้

ตั้งแต่วันเกิดเหตุสามสิบมิถุนายนที่ฆ่าป้าอ้อย
แล้วก็เอาศพทิ้งที่ข้างป่าริมทางเอาไว้ นี่เห็นไหม คือสาวเนี่ยบอกร่วมกับกอล์ฟฆ่าป้าอ้อยนะแล้วเห็นวิญ
ป้าอ้อยมาหลอกหลอนอย่างนี้มายืนมองดูไปไหนก็
สุดท้ายพอตำรวจสอบปากคำเสร็จพยานหลักฐานมันยังสาวไม่ถึงใช่ไหม ก็ก็ต้องให้กลับไปก่อน เธอเดินกลับขึ้นโรงพักนะฮะ เพื่อมาสารภาพกับตำรวจ ว่าเธอเนี่ยฆ่าป้าอ้อยไปแล้ว ค่ะ
ลองดูตรงนั้นกันหน่อยนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะเหตุการณ์เมื่อวานนี้
รู้จักป้าอ้อยไหมฮะช่วยให้ข้อมูลกับตำรวจหรือยังล่ะครับ ว่าเอาป้าอ้อยไปไว้ที่ไหนนะฮะตอนนี้ครอบครัวเขาเป็นห่วง

ว่าป้าอ้อยแกอยู่ที่ไหนอะครับ พ่อ
พอให้ข้อมูลได้ไหมครับว่าป้าอ้อยอยู่ที่ไหนล่ะ

สามครับ เพราะตอนนี้ครอบครัวเขาตามหาอยู่อะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับ ทางครอบครัวเขาย่าแม่เขารู้สึกไม่สบายใจอะครับ
นี่ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ

บอกกลับไปก่อน เดินย้อน

จากตอนก่อเหตุนะคะแล้วคือ
คนเรารู้ตัวเองดีว่าทำอะไรไว้

ในวันนี้ แล้วก็เลยให้ไปชี้จุด

ยานยนต์เอาไว้ตรงนี้นี่นะฮะ
ซึ่งอยู่ห่างจาก จุดที่เจอ
ศพเนี่ยแปดสิบกิโลเมตร สอด

หกนาที เมื่อวันที่สามสิบ

กอล์ฟนะฮะ นี่ขับพาป้าอ้อยเนี่ยออกจาก
ปั๊ม มุ่งหน้าไปบนถนนแก่ง

อำเภอศรีสวัสดิ์ตรงจุดนั้นนั่นแหละ
เอาศพป้าอ้อยไปทิ้ง

กับตำรวจว่าอ๋อพา
อ้อยเนี่ยไปหาในทุนส่งเสร็จ

ยังไงต่อ ในวัน ค่ะ

แต่ตอนอยู่ในรถเลย สิบสี่นาฬิกาสามสิบ

กอล์ฟด้วยเนี่ย นี่เป็นจังหวะ
ที่ มุ่งไปเอาร่างป้าอ้อย

ข้างทาง สิบห้านาฬิกาหกนาที
รถของสาวขับกลับ

ศพเป็นขับย้อนกลับ
แล้วนะ ซึ่งเวลาเนี่ยจะ

ยี่สิบห้านาที

ภาพ ของสาวหรือว่า

ทุกผู้ชมครับ บอกว่า
วันเกิดเหตุเธอเป็นคน
ขับรถมีป้าอ้อยเนี่ย
นั่งเบาะหน้าข้างคน
ขับ ส่วนตัวในกอล์ฟ เป็น
คนนั่งเบาะด้านหลัง

คอป้าอ้อย จนเสียชีวิต
แล้วทั้งคู่ก็พากันขับรถเอาศพป้าอ้อยไปทิ้งที่ป่าริมทาง
โดยพอไปถึงเนี่ยจอดรถ เอาร่างป้าอ้อยวางลง
แล้วก็ดันลอดรั้วกั้นทาง แล้วก็ผลักลงไปป่าข้างล่าง
นี่ฮะ หลังจากที่พาไปชี้จุดนี่ตรงนี้นะฮะ
ก็คลุมเหมือนเดิมนะยังเอาผ้าคลุมเหมือนเดิม
ไม่รู้ยังเห็นป้าอ้อยอยู่หรือว่ายังไง นี่ ลงมาจากรถก็ยังก้มหน้า
เอาเสื้อสีดำคลุมปิดบังใบหน้าตลอดเวลา
ใครเป็นคนลากศพลงจากรถไปทิ้ง
สาวบอกกอล์ฟเนี่ยเป็นคนลากลงมาเธอไม่ได้ช่วยลาก

ส่วนปมเหตุต่างที่ลงมือก่อเหตุนักข่าวก็พยายามสอบถามนะฮะ แต่เธอก้มหน้าปิดปากเงียบไม่ตอบคำถามอะไร
ชี้จุดเสร็จเรียบร้อย ตำรวจก็นำตัวขึ้นรถ กลับไปโรงพักเหมือนเดิม
ขณะที่ตัวในกอล์ฟนะฮะท่านผู้ชมครับที่สาวบอกเป็นคนเอาเชือกรัดคอป้าอ้อยอะจนเสียชีวิต
นี่ในกอล์ฟนะฮะ กอล์ฟเนี่ยบอกว่า ร่วมลงมือก่อเหตุจริงนะแต่ไม่ใช่คนฆ่า
คนที่ฆ่าคือสาว สาวน่ะเป็นคนใช้เชือกรัดคอป้าอ้อยจนเสียชีวิต
ตัวในกอล์ฟเนี่ยนะบอกว่าตัวเขาเป็นคนแค่เอาเชือกที่ใช้รัดคอป้าอ้อยไปเผาทิ้ง
สาเหตุที่ร่วมลงมือกับสาวเพราะต้องการเงิน
สาวเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะให้เงิน อ่าหลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ยในกอล์ฟเนี่ยนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์เอาเชือกเอาสิ่งของต่างของป้าอ้อยเนี่ยที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย
เอาไปเผาทิ้งนะฮะ ครอบครัวของป้าอ้อยทั้งสามีแล้วก็ลูกชายนะฮะ
ลูกชายสองคนนะครับลูกสะพ้ายด้วย หลังจากทราบข่าวมาชี้จุดมาดูมาดูศพต่างแล้วยืนยันเนี่ย
ทุกคนก็เสียใจแล้วครับยังไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไร
ศพของป้าอ้อยตอนนี้ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนที่นิติเวชนะครับ
เพื่อหาร่องรอยต่างแล้วก็ดูเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนทางคดีเนี่ยสาวกับกอล์ฟเนี่ยโดนแจ้ง
ข้อหาไปทั้งหมดสี่ข้อหานักนะคะข้อหาแรกก็คือ
ร่วมกันฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วก็
ข้อหารักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
แล้วก็ข้อหากระทำการใดกับศพ
ก่อนศพถูกชนะสูตรส่งผลให้ทางคดีเปลี่ยนแปลงค่ะ
ตำรวจคุมตัวทั้งสองคนเนี่ยมาที่สพเมืองกาญจนบุรี
เพื่อสอบสวนต่ออีกสองชั่วโมง

ทีมข่าวก็พยายามจะถามสาเหตุที่ฆ่าป้าอ้อยนะคะ
แต่สาวไม่ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเลย
พนักงานสอบสวนบอกว่าสองคนนี้ยังคงให้การรับสารภาพที่ซัดทอดขัดแย้งกัน

คือสองคนต่างคนต่างพูดว่าไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่า

สาวเนี่ยบอกว่าเป็นการจ้างวานให้กอล์ฟไปฆ่าป้าอ้อย

ส่วนก๊อฟก็ให้การว่าที่ไปกับสาวเนี่ยก็เพราะสาวบอกว่าจะไปขับรถให้ไปขับรถให้หน่อย

แต่ที่ทั้งกอล์ฟและสาวพูดตรงกัน

คือถูกผีป้าอ้อยตามมาเข้าฝันจนนอนไม่ได้

บอกผมนอนไม่ได้เลย
ป้าอ้อยมาหลอกหลอนผม
พนักงานสอบสวนเลยบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำทั้งคู่อีกครั้ง
เพราะก็ต้องดูว่าตกลงร่วมกันฆ่าคือทั้งคู่
ร่วมกันฆ่าเนี่ยโดนแน่อยู่แล้วแต่ใครคือคนลงมือ
พฤติการในคดีมันเป็นยังไงเพื่อที่จะสรุปสำนวนอีกทีหนึ่งนะคะ
ก็จะรวบรวมคำให้การและเร่งดำเนินการให้ทันกำหนดเวลาการคุมตัว สี่สิบแปด ชั่วโมง

ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดจะเป็นคนแถลงข่าวปิดคดีวันพรุ่งนี้นะคะ
คือในกรณีที่เกิดขึ้นกับป้าอ้อยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้า เราไล่เลียงไปเนี่ยอันนี้ผู้ผู้ต้องหานะฮะในห้องสอบสวนนะครับขวามือนะค่ะ
ก็เป็นเพื่อนกับป้าอ้อยนั่นแหละอายุก็ใกล้เคียงกันทำงานในในพื้นที่มหาวิทยาลัยเหมือนกันนะครับ
ถ้าไล่ไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วสามสิบมิถุนายนใช่ไหม อืม
อ้อยขี่จักรยานยนต์ออกจากมหาวิทยาลัยตอนบ่าย

แล้วก็หายไปเลยวันเสาร์ ญาติไปแจ้งความคนหาย
เดี๋ยวขอดูป้าอ้อยก่อนนะพอออกไปแล้วเนี่ยหายไปเลยใช่ไหม
ใช่ก็ที่ญาติบอกว่าเส้นทางที่ป้าอ้อยเลี้ยวไปน่ะไม่ใช่เส้นทางปกติที่

หรือจะเป็นตอนที่พี่อุ๋ยจำได้ไหมที่เดินออกมาจากออฟฟิศแล้ว
อ้อยเหมือนคุยโทรศัพท์ในมือถืออะ

ทีนี้ไอ้ปมเหตุต่างเมื่อวานตำรวจก็เชิญสามีของป้าอ้อยเนี่ยมาสอบถามข้อมูลด้วย

สามีของป้าอ้อยบอกว่าความจริงก็แยกกันไปอยู่เนี่ยสักสองสามเดือนแล้ว
หลังจากที่มารู้ว่าป้าอ้อยเนี่ย แอบเอาบ้านเนี่ยไปจำนอง

ขวามือนั่นคือสามีนะฮะซึ่งตำรวจเชิญมาสอบปากคำสอบถามข้อมูลเมื่อวานนะฮะ

แล้วก็เพิ่งมารู้ตอนเกิดเหตุที่ภรรยาหายตัวไปว่าภรรยาเนี่ยไปดาวน์รถเอาไว้สามคัน

แล้วก็ยังมีการกู้ยืมเงินของมหาวิทยาลัยอีก คือทำให้ป้าอ้อยเนี่ยเงินเดือนในบัญชีแต่ละเดือนถูกหักถูกหักเนี่ยเหลือไม่ประมาณ โอ้โห

คือเป็นหนี้เยอะอะ แต่แกไม่เคยบอกใครไม่เคยบอกลูกไม่เคยบอกสามีว่าแกมีหนี้สินอะไรแกไปทำอะไรกับใครยังไงรู้แค่ว่าแกสนิทมากกับสาว อืม แล้วไอ้ขบวนการดาวรถต่างๆเนี่ยแกไปดาวมาสามคันคันหนึ่งเนี่ยจะได้ส่วนแบ่งที่สาวเขาจะแบ่งให้สองสามแสน นะสามคันนี้ก็ตกเกือบเกือบล้านอะ คือคุณระพีชำนาญเรือจำชื่อคุณระพีได้ไหมฮะ ค่ะ เออมันยังไงอะ
จำได้สิคะรุ่นพี่คุณก้อยในคดีแอมสายนายใช่ไหมอ่า
คุณระพีเนี่ยเขาอยู่ที่กาญจนบุรีอยู่แล้วนะครับค่ะก็จะคอยช่วยเหลือ
ชาวบ้านในพื้นที่กาญจนบุรีนะฮะ ก็เหมือนคุณก้อยก็เป็นคนการนี่แหละ
แต่ว่าตอนเกิดเหตุเรื่องคดีแอมสายนายเนี่ยไปปล่อยปลากับแอมที่ราชบุรี
ใช่ค่ะ คุณระพีบอกว่าอย่างนี้ฮะ ไอ้เรื่องขบวนการ หลอกดาวน์รถ
แล้วเอารถไปขายต่อเนี่ยมันแบ่งออกได้เป็นสามขบวนการ
คนที่ตกเป็นเหยื่อส่วนใหญ่จะเป็นคนที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน นะ
ขบวนการแรกในทุนจะติดต่อผ่านในหน้า ให้ไปหาคนที่ต้องการใช้เงินด่วน
โดยให้เหยื่อเนี่ยใช้ชื่อไปดาวน์รถ ในทุนจะออกค่าดาวน์รถให้ทั้งหมด ค่ะ
ได้รถมาแล้วในทุนจะไปเอารถแล้วเอารถเนี่ยไปขายต่อเลย อืม
โดยบอกจะแบ่งเงินให้เหยื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคารถที่ขายต่อได้
ส่วนตัวในทุน จะได้กำไรจากการขายรถต่อ
มันจะแพงขึ้นมันจะบวกไปอีกเนี่ยจะได้อีกสักเป็นรวมเป็นหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มันจะมันจะยังไงบอกว่าจะได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาขายและในทุนจะได้หกสิบ
ได้ยังไง ก็ ถ้าเป็นลักษณะขบวนการนี้นะ อืม
ก็จะเอาชื่อป้าอ้อยเนี่ยไปดาวน์รถแต่ป้าอ้อยไม่ต้องใช้เงินดาวน์
เพราะในทุนให้เงินไปดาวน์ พอได้รถมา ในทุนจะเอารถไปเลย ค่ะ
เพื่อจะไปขายต่อ อาจจะบอกว่าขายต่อได้ห้าแสน อ่า
ผมให้คุณสองแสนห้า แต่ตอนเอาไปขายต่อเนี่ย ครึ่งหนึ่งเลย
อาจจะไปขายเจ็ดแสนไปบวกกำไรเพิ่มเอา
แต่คนที่ทำแบบนี้ยอมร่วมขบวนการด้วยเขาเดือดร้อนเรื่องเงิน ค่ะ
ตอนนั้นเขาก็อาจจะแบบโอ้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
มีเงินมาตรงนี้เอาไปก่อน ข้างหน้าค่อยว่ากัน อืม ค่ะ
ขบวนการที่สองนะฮะคุณระพีบอกว่าในทุนจะให้ในหน้า
ไปชวนเหยื่ออันนี้ออกอุบายอืมบอกจะจ่ายค่าผ่อนให้อ่า
นี่นะฮะโดยถ้าไปดาวน์รถมาให้นะ ค่าผ่อนผ่อนเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวให้เพิ่มอีกสองสามพัน เพื่อเป็นแรงจูงใจให้เขาไปดาวน์รถให้
พอได้รถมาแล้วเอารถไปขายแล้วหนีเลยนะฮะ
ทีนี้เหยื่อก็ต้องแบกภาระหนี้ โอ้อันนี้ป้าอ้อยโดนแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย
สงสัยจะโดนอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าป้าน้อยป้าอ้อยถึงขั้นต้องเอาบ้านไปจำนองอะ
คือหลายครั้งเหยื่อเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อเอาผิดในทุนกลุ่มนี้
แต่บางทีกว่าจะจับกว่าจะเจอเนี่ยต่อให้เจอในทุนรถไม่อยู่แล้ว
ค่ะ คือถ้าถ้าเป็นแบบแรกเนี่ยอันนี้คือ
สมรู้ร่วมคิด อ่ารู้ด้วยกันใช่ไหมแต่แบบที่สองเนี่ย ค่ะ
ถูกหลอกว่าเอ้าไปดาวน์รถให้หน่อยแล้วค่าผ่อนเดี๋ยวไอ้นี่เอง
เดี๋ยวจ่ายเองแล้วจะบวกให้อีกสองสามพัน
นี่ฮะสุดท้ายโดนเชิดรถหนีเขา
วนการที่สามนะคุณระพีบอกว่าในทุนจะให้ในหน้า
อันนี้จ้างเลย จ้างเหยื่อเลยห้าหมื่น ขอใช้ชื่อดาวรถ
แล้วเสนอเงินให้อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคารถ
พอได้รถมาแล้วหนีฮะเงินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้

เหยื่อต้องแบกภาระในการผ่อนรถ
เหมือนกับไอ้ขบวนการที่สองเมื่อกี้นี้

แต่เขาก็ทำให้เพราะว่าเขาหวังห้าหมื่นบาท

ทีนี้พอเหยื่อในในกลุ่มสองกับกลุ่มสามที่ถูกหลอกเนี่ยนะฮะ
พอเขารู้ว่าถูกหลอกเนี่ยอย่างป้าอ้อยเนี่ยไปดาวน์รถมาสามคัน
ป้าอ้อยอาจจะรู้แล้วว่าถูกหลอก
บอกจะให้เงินเท่านั้นเท่านี้ไม่ให้เงินแล้วรถก็หาย

พอเหยื่อแจ้งความคุณระพีบอก

ไอ้ขบวนการนี้เนี่ยมันจะจัดการฆ่าล้างหนี้ทันที

เคสป้าอ้อยไปดาวน์รถมาสามคันช่วงต้นปีที่ผ่านมา

คุณระพีบอกมันไม่ได้หมายความว่าป้าอ้อยเนี่ย
เขาจะรู้เรื่องกับกลุ่มขบวนการเหล่านี้เขาอาจจะถูกหลอก

เหยื่อในกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามในรูปแบบแบบนั้นก็ได้
ซึ่งการดาวน์รถยนต์ในแต่ละครั้งเนี่ย
แน่นอนว่ามันต้องมีการทำประกันภัยด้วยใช่ไหม
เพราะบางทีเนี่ยเขาก็กลัวว่าผ่อนไม่หมดผ่อนไม่ไหว

หรือเกิดเป็นอะไรไปใครจะผ่อนต่อ
ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาประกันก็จะจ่ายยอดค้างชำระ
เพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มพวกนี้มันจะได้อีกต่อหนึ่งไง

แต่ถ้าเกิดคนที่ ไปผ่อนไปดาวน์
ประกันมาใช้หนี้รถให้

ฮะ อืม
ถ้าเป็นกรณีที่หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีการฆ่ากัน
เพราะว่าเจ้าตัวนะครับที่ไปออกรถ

แล้วก็ไปรับภาระหนี้เองแล้ว
ส่วนในทุนก็มีการได้เงินจาก ที่เป็นเงินดาว
ที่เป็นส่วนต่างเงินดาวหมื่นสองหมื่นบาทแล้ว
แล้วก็นำรถไปขายก็จะได้ส่วนต่าง
จากห้าแสนไปขายเจ็ดแสนก็ได้สองแสนแล้วไงครับ ก็คือกรณีสองกรณีสองกรณีสามคือไม่ได้เงิน ครับผม
ไปดูว่ารถสามคันยังอยู่ที่ไหน

แล้วตรงนี้เนี่ยคนตายพูดไม่ได้
ก็ต้องมาพิสูจน์ทราบเอาว่า

ถ้าเกิดว่าเป็นเคสในลักษณะสามกรณี

ทีนี้คำถามก็คือว่าเอาแล้วแต่ละคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยตกเป็นเหยื่อเนี่ยจะไปดาวน์รถออกรถได้กี่คัน
คุณระพีบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของแต่ละคน หรือว่ามีเงินไปดาวน์งวดแรกเนี่ยเท่าไหร่
เอาเป็นว่าไอ้แก๊งพวกนี้เขาต้องการคนที่จะไปดาวน์รถมาให้ที่เหลือคือเชิดรถหนีอย่างเดียว
แล้วก็ฆ่าทิ้งเพื่อปิดปากหรือเพื่อให้ประกันเนี่ยเขาไปชำระหนี้กับไฟแนนซ์ให้
ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันแน่นอนว่าคงไม่ใช่สาวกับก๊อฟแค่สองคนละมั้ง
ค่ะเพราะมันต้องมีขบวนการแล้วล่ะไม่งั้นใครจะเอารถไปขายและขายให้ใครต่ออีก
ดูล่าสุดหน่อยนะฮะยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ท่านผู้ชมครับตำรวจคุมตัวในกอล์ฟ กับ สาว เพื่อนป้าอ้อยนี่ล่าสุดเลยนะฮะ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมทั้งคู่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรหรือตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนนะครับ
ก็ยังเอาเสื้อคลุมเหมือนเดิมนะฮะเห็นไหมฮะ ในกอล์ฟนั้นใส่หมวกใส่แมสนะฮะส่วนสาวนี่เอาเสื้อสีดำคลุมอยู่
คือสื่อมวลชนก็พยายามไปสอบถามระหว่างที่ตำรวจเนี่ยคุมตัวออกมา
ครับบอกได้ไหม คุณก๊อฟใครรักครับ พี่ก๊อฟครับใครเป็นคนทำทำร้ายอะครับ พี่หรือว่าพี่สาวอะครับที่บอกว่าโยนกันไปโยนกันมานี่คือยังไง พี่สาวพี่มีอะไรอยากขอโทษไหมฮะหรือว่าเขาทำอะไรให้พี่พี่ไม่พอใจเหรอครับพี่ถึงฆ่าเขาอะครับพี่ มีจังหวะ เป็นการจ้างวานมาก่อนหรือเหตุ ระวังครับระวังครับ คือจังหวะตรงนี้คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวเราก็พยายามถามในกอล์ฟนะฮะว่า
อยากจะขอโทษอะไรกับครอบครัวของป้าอ้อยที่เสียชีวิตไหม

มันเป็นเรื่องอะไรจ้างวานฆ่าเตรียมการกันมาแล้วหรือยัง
ส่วนสาวนี่มีช่วงที่พยายาม เอามือปัดไมค์ของสื่อด้วย
แต่นี่เป็นสิทธิ์ของเขานะเขาจะบอกหรือไม่บอกพูดหรือไม่พูดนะฮะ พี่อ้อยเขามาเข้าฝันหรือยังไงพี่
วันนี้มีสามีของสาวเนี่ยเข้ามาส่งเมียที่ด้านในห้องขังด้วยนะฮะ
ซึ่งสาวเนี่ยบอกว่า พอพาป้าอ้อยไปแล้วขึ้นรถยนต์ไปแล้ว
ก็โทรบอกสามีให้ไปเอารถจักรยานยนต์ป้าอ้อยที่จอดทิ้งที่ปั๊มเนี่ย
เอาไปเก็บที่บ้าน แต่ตำรวจตามไปยึดรถจักรยานยนต์ได้ละ

เดี๋ยวคงต้องขยายผลต่อแล้วครับทุกผู้ชมครับแต่ตอนนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจจริง
ตามข่าวกันมาหลายวันสุดท้ายเนี่ย ป้าอ้อยเสียชีวิตซะแล้ว

แต่คดีนี้เนี่ยมันคงไม่ได้มีแค่สาวกับก๊อฟแค่สองคนหรอกนะฮะ